ก็ไปขับซิ่งบนทางด่วนแล้วก็ไปเสียหลักนะฮะ
ไปชนรถอีกหลายคันแล้วเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บทั้งหมดสี่คนด้วยกัน
แล้วก็กล้องของหน้ารถคันที่ขับตามไปจับภาพเอาไว้ได้ครับ
สุดท้ายรถคันที่โดนชนอะยับเยิน ยับเยินไม่รู้ว่าเขาจะ
ซิ่งไปไหนแข่งหรือเปล่าหรือยังไงแล้วไปชนเขาเข้าจริงจริงเลนซ้ายก็ว่างเนอะ
แต่ว่าจังหวะที่เบลลี่แซงซ้ายไปเขาไปเข้ากลางแล้วเข้ากลางแล้วไปเจอปาเจโร่
แล้วก็เฉียวชนกันไปแล้วจังหวะรถดับเพลิงเองก็โดนกระแทกไปอีกคันหนึ่ง
นะฮะนี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นบนทางด่วนโชคดีไอ้รถกระบะคันที่อยู่ตรงกลางคันหลังเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้โดนไปด้วยเบรกทันแต่กล้องของคันนี้เขาจับภาพไว้ได้ทั้งหมดเลย
นะฮะเป็นการชนที่แรงมากมากนะฮะสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะ
คุณผู้ชมก็นะอุปกรณ์อุปกรณ์นะฮะรถเอ่ยก็กระจัดกระจาย
เละเทะบนทางด่วนคุณผู้ชมนะฮะสุดท้ายเนี่ยรถดับเพลิงที่กำลังจะรีบไปดับเพลิงที่ไหม้บ้านของชาวบ้านแถวแถวอุดมสุขก็ไปไม่ได้ อืม
เพราะมาชนกันอยู่นะฮะเนี่ยยับเยินทั้งหมดสามคัน นะฮะ
ไอ้ปาเจโลคันนั้นน่ะหงายท้องล้อชี้ฟ้าเลยนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมานี่เองฮะบนทางด่วนเฉลิมมหานครนะฮะ
ที่ขึ้นจากสุขสวัสดิ์มาประมาณสักสิบกิโลได้กำลังจะมุ่งหน้าไปทางดินแดงนะฮะ
สุดท้ายตำรวจจราจรสอนอทางด่วนแล้วก็กู้ภัยรีบเข้าไปช่วยมีคนเจ็บสี่คนนะฮะ
มาจากปาเจโร่สองคนเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบเก้าแล้วก็เด็กอายุสี่ขวบ
อีกสองคนก็มาจากรถดับเพลิงเป็นอาสาสมัครดับเพลิงเบื้องต้นตำรวจก็เคลียร์พื้นที่ออกไปแล้ว
นะฮะแล้วก็ยังไม่ได้มีการตั้งข้อหาใครต้องทำการสอบสวนอีกทีหนึ่ง
นะฮะหาต้นสายปลายเหตุแต่ว่าโอ้โหรถคันนี้ก็พังยับเยิน
มีป้ายแดงด้วยเบลลี่ด้านหน้าก็พังแบบนี้ไป
ซึ่งเบลลี่ถือว่าเป็นรถที่แพงแล้วแข็งเหมือนกันนะ
แต่ก็พังพอสมควรส่วนรถดับเพลิงเองก็เสียหายไป
ดับเพลิงไม่ทันก็ต้องประสานรถคันอื่น
ออกไปปฏิบัติหน้าที่แทนนะครับ